ไปเลย วางไป

เออเอาไปไป ไหนอะ

เอาเลยนะ อ่า

นี่ฮะเชิญครับเชิญครับ โอ้โหแอนจี้ เดี๋ยว ทำไมอะ
กัญชัย กัญชัยไม่ยกเลยสักตัว ขอโทษนะ
เขาเป็นผู้ชายแบบนี้จริงให้ตายเถอะ
ผมจะพ่นให้ นั่นแอลกอฮอล์ของฉันด้วย
พอแล้วเขาฉีดมาแล้ว เอาอันนี้ของพี่ขึ้นไปเลย
ปกติขวดละหกสิบบาทตอนนี้ซื้อได้ในราคาสองร้อยห้าสิบ
แพงมากพี่บอกเลย
ตอนเนี้ย โอเค เรียบร้อยคือ นี่ครับพี่
หนูหนูทำช่วงที่ช่วงที่ปิดไปนะคะทำมาฝากพิธีกรด้วย
ค่ะ ครับขอบคุณครับ
ใส่แล้วอะอ่านสคริปต์ไม่เห็น

แม่แม่ไม่น่ากลัวสวัสดีค่ะแม่ไม่น่ากลัวแม่เนี่ยที่ที่ที่หายไปเนี่ยนะไปกักตัวไว้เนี่ย
ในการสุ่มเสี่ยงตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะคะยี่สิบกว่าวัน
และทุกครั้งที่เวลาดิฉันอยู่บ้าน ไม่ดิฉันจะบอกว่าดิฉันน่ะออกกำลังกาย
แข็งแรงตลอดเวลานะจะบอกให้ เออ คุณคิดดู เหรอฮะ นั่งนั่ง เอาแม่อยู่บ้านแม่ทำท่าไหนบ้างคะ
อยู่บ้านแม่ทำท่าอย่างนี้เลยนะแม่ก็อยู่โต๊ะอย่างนี้แล้วแม่ก็ทำอย่างนี้

ขอต้อนรับกลับนะฮะคุณม้าไม่ติดไม่มีโรคไม่มีอาการของโรค
ครับแล้วก็ขอต้อนรับคุณแองจี้กลับมาด้วยนะครับสวัสดีครับ
ก็คือต้องบอกว่าที่ผ่านมาทั้งคุณแองจี้แล้วก็พี่ม้าเนี่ยนะฮะ
ไปพบกับคุณแมททิวมา ใช่
เมื่อวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมาคือไปที่เวทีมวยสนามมวยของคุณแมททิวนะ
ค่ายมวยค่ายมวยอ่าแล้วก็คุยกับทางคุณลิเดียด้วยถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอน ครับว่า ก็เลยต้องกักตัว ก็ทั้ง ครอบครัวเลยลูกๆด้วย

โหตั้งยี่สิบ มากมากกว่ายี่สิบเอ็ดมั้งยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบใช่ไหม ยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบสองวันจริงสักสามเดือนก็ได้
แกนั่งใกล้ฉันเลยนะวันที่ฉันไปหาแมททิวเสร็จแล้ววันต่อมาก็เจอกับแก
แต่หนุ่มไปตรวจ เออ รอบ สาม อ่า นี่ไงล่ะดังนั้นก็ไม่ต้องมาบอกว่าสามเดือนสี่เดือนไม่ต้องพูดมาก เออเอ